ทีนี้มาดูอุบัติเหตุซึ่งก็เป็นอุทาหรณ์
เกิดขึ้นที่จังหวัดพิศนุโลกกันหน่อยนะคะ
เด็กอายุสักประมาณสามขวบคุณผู้ชมอยู่กับคุณยาย
อยู่กับน้าพ่อแม่เขาแยกทางกันไป
ยายออกไปทำงานปล่อยให้น้องอยู่กับน้าชาย
อายุยี่สิบปีปรากฏว่าน้าชายเนี่ยเผลอหลับไป
เพราะว่าขายของออนไลน์นอนดึก
สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้องเข้าไปในห้องน้ำ
แล้วพยายามที่จะไปเอื้อมเอาขันมาตักน้ำค่ะ
แล้วจังหวะหนึ่งน้องพลาดตกลงไปในถัง

น้องตายนะคะน้องเสียชีวิตนะคะ
น้าชายทั้งคุณยายก็ร้องห่มร้องไห้

ไปรับศพน้องที่โรงพยาบาลพุทธชินราช

คุณยายก็คือนางอำพรนางแย้มอายุห้าสิบเอ็ดปี
ส่วนน้าชายคือนายอาทิตย์อายุยี่สิบปี
เหตุการณ์สลดครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเช้า
ช่วงที่คุณยายก็คือนางอำพรออกไปทำงาน
แล้วก็ปล่อยให้น้องซึ่งเป็นเด็กชายวัยสามขวบ
ชื่อเล่นชื่อว่าน้องคิวอยู่กับน้าชายคือนายอาทิตย์
จังหวะที่น้าชายเผลอหลับไป
ปรากฏว่าน้องคิวเข้าไปตักน้ำในถังน้ำ
ซึ่งก็อยู่ในห้องน้ำคาดว่าน่าจะล้างปากล้างเท้า
แล้วก็น้องมีอาการไม่สบายอาเจียนด้วย
ว่าน้องจะไปตักน้ำเพื่อที่จะล้างอาเจียนของตัวเองหรือเปล่า
แต่ปรากฏว่าเอื้อมมือไปแล้วเอื้อมมือไปหยิบมันไม่ถึง
หัวน้องทิ่มลงไปในถังน้ำจนกระทั่งน้องเสียชีวิต
พอยายกลับมาเห็นก็รีบแจ้งกู้ภัย
โทรแจ้งกู้ภัยให้กู้ภัยมาช่วยกันปั๊มหัวใจ
และนำตัวน้องส่งโรงพยาบาล
แต่ไม่ทันค่ะไม่ทันจริงนะคะ
เพราะคาดว่าน้องอยู่ในถังน้ำนั่นจมน้ำสักประมาณระยะหนึ่งแล้วนะคะ

คงจะเป็นที่ขาค่ะพอเด็กมันต้องเมตรกว่าแล้วอะถังมันไม่ถึงเมตร

ส่วนน้าชายของน้องเนี่ยชื่อว่านาย
คือน้าชายของน้องบอกว่าน่าจะเป็นช่วงที่ตัวเองเนี่ย
ขายของออนไลน์แล้วนอนดึกก็เลยเพลีย
เสียใจมากที่ผ่านมาเลี้ยงหลานคนนี้มาตั้ง
แต่แบบเบาะพ่อของแม่ของน้องเนี่ยเขาแยกทางกัน
ปกติน้องผู้เสียชีวิตก็คือน้องคิวเนี่ยไม่ใช่เด็กซุกสนอะไรนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นแล้วคุณยายบอกว่าเรื่องนี้ขอเถอะนะ
การเสียชีวิตของน้องไปอย่าให้เสียเปล่า
ขอให้เป็นอุทหรณ์สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองลูกเด็กแบบนี้
โดยเฉพาะอายุไม่เกินสี่ขวบอย่าทิ้งให้อยู่ตามลำพังนะคะ

คือพวกถังพวกโอ่งพวกอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือถ้าจะเก็บกักน้ำเอาฝาปิดให้มิดชิด

เด็กก็เสียชีวิตได้แล้วเพราะฉะนั้นคว่ำไว้เลยค่ะ
อย่าให้มีน้ำอยู่เลยจะปลอดภัยดีที่สุด